คุณผู้ชมครับเวทีการชุมนุมที่ย่านรังสิตในวันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าค่อนข้างคึกคักนะครับ
เพราะว่าเวทีในวันนี้มีถึงสามเวทีด้วยกันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเวทีแรกกันก่อน
ก็คือเวทีที่อยู่บริเวณถนนปฐุมธานีรังสิตฝั่งที่จะเลี้ยวซ้ายไปทางออกทางพหลโยธินนะครับ
ตอนนี้มีรถของแกนนำนั้นนำเอาเครื่องขยายเสียงมาติดตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้ใช้เพียงทรโขงเพียงอย่างเดียวโดยจุดนี้แกนนำส่วนใหญ่คนที่ขึ้นปลาใสนั้นไม่ใช่แกนนำหลัก
แต่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่อยู่บริเวณนี้ใครที่อยากจะพูดเรื่องอะไรก็สามารถขึ้นมาพูดได้
โดยผู้ชุมนุมที่อยู่ส่วนใหญ่บริเวณจุดนี้นั้นเป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นส่วนใหญ่
ส่วนอีกเวทีหนึ่งคุณผู้ชมครับเวทีที่อยู่ไกลนู้นคุณผู้ชมคุณจะเห็นไหมฮะ
เวทีอยู่ไกลตรงนั้นนะครับเป็นเวทีของกลุ่มแรงงานสิทธิมนุษยชนนะครับ
กลุ่มนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มแรงงานที่จะคอยเรียกร้องในเรื่องของสิทธิ์ของตัวเอง
ทั้งเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำที่รัฐบาลนั้นเคยสัญญาว่าจะให้
รวมถึงข้อเรียกร้องที่เกี่ยวกับประกันสังคมซึ่งจนถึงขณะนี้
บางคนที่มีความเดือดร้อนเกี่ยวกับช่วงโควิดนั้นยังไม่ได้รับเงินชดเชยเยียวยาแต่อย่างใด
ซึ่งบริเวณจุดนั้นเนี่ยมีการชุมนุมอยู่บริเวณตรงท่ารถตู้ต่างจังหวัดนะฮะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีมวลชนนั้นอยู่เต็มถนน
ซึ่งล่นมาจนถึงใกล้เคียงกับเวทีคู่ขนานเวทีจุดนี้
อีกหนึ่งจุดที่ผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นนะครับคือกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงนั้น
มีการติดตั้งสปอร์ตไลท์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้หันหน้าไปทางฟังเวทีของแกนนำที่เป็นแก่นำของกลุ่มแรงงานนะครับ
ณตอนนี้มีการเอากลับมาและหันหลังเข้าไปอีกเวทีหนึ่ง
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยทางเทศบาลนครรังสิตนำมาติดตั้งไว้ความคมชัดของกล้องวงจรปิดตัวนี้คุณผู้ชมครับ
ทางนครรังสิตนั้นบอกกับผมนะคะว่าความคมชัดนั้นมีความคมชัดสูงถึงห้าล้าน
คุณผู้ชมครับอีกกลุ่มเวทีหนึ่งคือกลุ่มเวทีตรงจุดนี้นะครับ
อยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพใกล้เดี๋ยวจะพยายามซูมภาพเข้าไปนะครับ
เวทีนี้เป็นเวทีคู่ขนานอีกเวทีหนึ่งซึ่งเวทีนี้เป็นของกลุ่มแกนนำแดงปฐุมธานี
ซึ่งเมื่อสักครู่จานิวนั้นได้ขึ้นเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเวทีนี้ส่วนใหญ่นั้นจะพูดถึงในเรื่องของอดีตที่ผ่านมา
เกี่ยวกับแก่นำคนเสื้อแดงรวมถึงกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงที่เคยมีประวัติศาสตร์บริเวณในพื้นที่ที่ก่อที่เรียกร้องในการต่อสู้ให้ได้รับประชาธิปไตย
ซึ่งตอนนี้มีการเปิดเพลงร้องเล่นเต้นระบำบริเวณจุดนี้ซึ่งกลุ่มมวลชนลงบริเวณจุดนี้มีนักเรียนนักศึกษาค่อนข้างบางตาส่วนใหญ่นั้นเป็นแกนนำกลุ่มเสื้อแดงเป็นกลุ่มเสื้อแดงที่อยู่ในพื้นที่
คุณผู้ชมครับณตอนนี้กลุ่มมวลชนนั้นมีเพียงยึดถนนที่อยู่พื้นที่ถนนของถนนปทุมธานี รังสิตเพียงจุดเดียวนะครับยังไม่มีการที่จะล่นตัวเองเข้าไปอยู่บริเวณถนนพหลโยธินทั้งสองฝั่งทั้งขาเข้าและขาออกโดยณตอนนี้ทั้งสองฝั่งนั้นยังคงสัญจรผ่านไปมาได้ซึ่งบริเวณสกายวอล์กจุดที่ผมยืนรายงานอยู่นี้คุณผู้
คุณผู้ชมครับผมได้รับทราบความคืบหน้าจากทางเวทีทั้งสามเวทีบอกนะครับว่าในวันนี้นั้นอาจจะยุติการชุมนุมในเวลาสองทุ่ม
ตามคำสั่งที่ตำรวจนั้นมีการประกาศให้แก่นนำทั้งหมดนั้นหยุดในเวลาสองทุ่มของวันนี้ครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณรังสิตครับ
ค่ะขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะคะ ที่บริเวณดังกล่าวนะคะมีสามเวทีย่อยนะคะก็ไม่ได้มีแกนนำอย่าง ที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาบอกก็เป็นเพียงคนที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นเวทีเพื่อปราศัยเท่านั้นนะคะครับครับครับ
ก็จะมีเนื้อหาที่แยกย่อยกันไปนะครับ
แต่ว่าจุดประสงค์หลักก็เป็นสามข้ออย่างที่เราติดตามกันมาตลอดนะครับท่านผู้ชม